ตุจีนปีนี้เนี่ยถือว่าคึกคักกว่าที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมามันเจอโควิดถูกไหมมันก็

อีกแล้วค่ะ อันนี้นะคะสีแดงนะคะ เห็นนะคะว่าเขาออกมาแสดงวาดลวดลายนะคะต่างๆนะคะ

ฝีไม้ลายมือการเชิดมังกรเชิดสิงโต
เป็นฝีมือของเด็กนะคะ
เด็กโรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจรค่ะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

น้องเนี่ยมาเชิดสิงโตรับตรุษจีนที่
สารเจ้าปึ่งเท่ากงมาหรือสารเจ้าพ่อเสือนั่นเองนะคะ
เขาก็จัดแบบนี้เป็นประจำทุกปี
โดยปีนี้ค่ะคุณชาทิพย์รุจนาเสรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรท่านก็มา

มาเองเลยงานใหญ่แบบนี้ผู้ว่าต้องมานะคะ
ก็มีทั้งแขกผู้มีเกียรติผู้ปกครองมาร่วมงาน
แล้วก็ต้องตีคล้องดังแบบนี้เพื่อเป็นการเปิดงาน
และทุกท่านก็สวมใส่ชุดสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคล

ทูบยาวทูบใหญ่ทูบมงคลก็ต้องจุดกันไป
และนี่ค่ะคือการแสดงของน้องเป็นการตีกลอง
ตีกลองแบบไม่ธรรมดา

แล้วแบบควันขึ้นด้วย โอ้โห โอ้โห
เหมือนกับว่าใช้พลังในการตีในการตีจนกระทั่งกลองนี่เดือดเป็นไฟ

กองเดือด เปรียบเปลยกันแบบนั้นนะคะ

ยังมีขบวนสิงโตขบวนมังกรขบวนเอ็งกอร์
และการแสดงอื่นรวมสิบสี่รายการค่ะ ครับ
น้องเองก็สนุกสนานได้แสดงความสามารถนะคะ
ผู้ปกครองก็ปลื้มอกปลื้มใจภูมิใจในความสามารถของน้อง
เป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับน้องด้วย
บางคนก็เฉิดมังกรบางคนก็ตีฉาบก็ว่ากันไป
ซึ่งนอกจากทางโรงเรียนได้สนับสนุน
ส่งเสริมศักยภาพด้านการแสดงให้กับน้องแล้วนะคะ
ทางโรงเรียนยังมีการสอนวิชาการด้านภาษาต่าง
ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วยนะคะ
และที่สำคัญก็คือส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้
เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีจีนดีที่สืบทอดกันมาหลายพันปี
โอ้นี่ไงเวลาเขาเชิดมังกรก็จะมีแก้วนำหน้า
ใช่ไหมเอาแก้วมาล่อมังกร
เมื่อลามสูรเห็นแล้วคว่างขวานออกไป

คุณเอามาผสมกันได้อย่างกลมกลืนเลยทีเดียว

เอาสักกี่แก้วอะคุณคุณชอบกี่แก้วถูกล่อแก้วเหมือนกัน
โรงเรียนนี้เขาดีนะคะก็ส่งเสริมการแสดงความสามารถให้กับน้อง

คุณเนี่ย คุณถอดสิคุณปวดหัวเพราะคุณใส่คาดผมอะ